มาดูความรุนแรงที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นความจริงที่ยังคงอยู่กับสังคมไทยในประเทศไทย
ที่ถูกแฉผ่านเพจความจริงประเทศไทย
ครูค่ะตบหน้านักเรียนฉาดใหญ่แล้วตบหัวซ้ำคลิปนี้นะคะ
แม่ไปไหนไปทัยรู้ไหมทัยก็อย่างนี้เลย

เรื่องแบบนี้ยังคงคงอยู่นี่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
เห็นไหมตบหน้าก่อนหนึ่งครั้งแล้วตบหัวอีกครั้งหนึ่ง
หาแม่มาแม่อยู่ไหนครูไล่ให้เด็กไปเรียกแม่

นี้ถูกโพสต์โดย เพจความจริงประเทศไทยนะคะมีการนำมาโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
สุดโหดครูตบหน้านักเรียนฉาดใหญ่แถมตบหัวซ้ำพฤติกรรมใช้ความรุนแรงป่าเถื่อน
เหตุเกิดที่โรงเรียนย่านหัวลำโพงกรุงเทพปักหมุดให้ด้วยนะคะ ครับ
ปักหมุดให้แบบนี้ทีมข่าวก็ต้องลงพื้นที่แล้วล่ะค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปที่โรงเรียนที่อยู่ย่านหัวลำโพงแต่ปรากฏว่า เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ไง
โรงเรียนเงียบแบบนี้แหละค่ะนะสอบถามประธานนักเรียน
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนดังกล่าวน้องเล่าบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นคือ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาครูที่อยู่ในคลิปเนี่ยสอนวิชาภาษาอังกฤษนะฮะ
ได้ไปทวงถามการบ้านจากนักเรียนชั้นมสองแต่น้องนักเรียนชั้นมสองคนนั้นเนี่ย
ไม่มีการบ้านส่งไง ไม่มีการบ้านส่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตามคลิปนั่นแหละค่ะ ครับถ้ามาเจาะลึกเจตนาจริงๆเนี่ยคุณครูก็ถ้าที่ผ่านมาคือแม้แต่ในโพสต์หรือว่าใน เฟซบุ๊ก อะที่ศิษย์เก่าหรือต่างๆมาคุยนะ ทุกคนจะพูดเหมือนกัน
ว่าคุณครูจะเป็นคนที่ดีครับก็คือ อาจจะดุบ้างอาจจะอะไรบ้างแต่ว่าสำหรับเด็กๆที่เกเรกับก้าวร้าวเช่นเด็กไม่เข้าใจก็มีมาสอบถามคุณครูครับคุณครูก็สอนมีการบิดเบียนเช่น มีคนโพสต์ว่ามีการตบ
จนเลือดออกนี้ไม่มีครับ หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
ก็ได้เรียกผู้ปกครองไปพูดคุยแล้วนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
รวมทั้งมีการเชิญตัวครูที่ก่อเหตุมาพบด้วย
ในวันนั้นเนี่ยได้มีการไกล่เกลี่ยกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทางผู้ปกครองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความใดนะคะ
ส่วนทางโรงเรียนแล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดก็มีการตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนข้อได้จริงสำหรับครูคนนี้แล้ว
ซึ่งครูคนนี้ค่ะคุณผู้ชมสอนโรงเรียนนี้มากว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
แล้วอีกห้าปีก็จะเกษียณแล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงเหมือนครั้งนี้มาก่อน
ครูคนนี้น่ารักนิสัยดีสอนเด็กอย่างตั้งใจ
แต่ครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากความโมโหแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบจริงนะคะ